พูดถึงเรื่องของเกษตรกรที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เรามีตัวอย่างเกษตรกรวันนี้มาให้ชมกันอีกแล้ว
ก่อนหน้านี้คุณพี่ท่านนี้เขาปลูกยางพาราเป็นสวนยางพารา
แต่ปรากฏว่าก็ประสบกับปัญหาเศรษฐกิจต่างนะครับ

ก็เลยหันมาปลูกเป็นแปลงผักบุ้งแทน

คุณเลยงงใช่ไหมจากสวนยางมาเป็นแปลงผักบุ้งแบบนี้นะครับ
ดูแล้วก็ต้องต่างกันมากเพราะว่ายางเขาเป็นต้นใหญ่
ใช่ฮะผักบุ้งเป็นพืชคุมดิน

แปลงผักบุ้งเติบโตงอกงามดีบนเนื้อที่ หก ไร่นะคุณ
อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูนครับ
หลังจากเลิกทำสวนยางพาราเนื่องจากราคายางตกต่ำต่อเนื่อง
โดยเขายึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้า

ซึ่งในช่วงแรกทดลองปลูกผักบุ้งในแปลงเล็กก่อน

จากนั้นในจากแปลงเล็กก็ให้ภรรยานำไปขาย
ปรากฏว่าขายได้ผักบุ้งกรอบแล้วก็ได้คุณภาพ
ก็เลยปรับเปลี่ยนการปลูกมาเรื่อย
จนกระทั่งยางเริ่มไม่มีก็เป็นผักบุ้งทั้งแปลงทั้งไร่หกไร่
แล้วก็เรียนรู้เทคนิคการทำผักบุ้งให้มีความกรอบมีคุณภาพ
เป็นที่ต้องการของตลาดโดยใช้เทคนิคคือโรยแกรบดำ
จากนั้นก็ขยายพื้นที่ปลูกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
พร้อมทั้งปลูกพืชผักและผลไม้
อย่างกล้วยชะอมผักขมและผักพื้นบ้านต่าง

จนมีตลาดรองรับและสามารถเก็บผลผลิตต่างขาย
ได้มากถึงวันละ หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคุณ
โดยขณะนี้ปลูกผักบุ้งส่งขายวันละ สามสิบ กิโลกรัม

สร้างรายได้ต่อวันคุณก็คูณไปหกร้อยบาทต่อวัน

เพราะเขาเองตั้งเป้าแค่มีรายได้วันละสามร้อยบาท
ก็ถือว่าพอเพียงแล้วแต่ทีนี้ได้เยอะกว่าเดิมไหมคุณ

จะทำการเกษตรโดยยึดตามกำลังที่มี

และสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืน
พร้อมทั้งเปิดให้สวนของเขาเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งศึกษาด้วยนะ
ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้แก่เด็กนักเรียน
เด็กมาเรียนด้วยเรียนได้ด้วย

ถ้าไปปลูกให้คุณพ่อคุณแม่ทานก็ปลูกได้ด้วย
คือพื้นที่เล็ก เด็กๆก็ทำได้ ใช่ นะครับ

รู้เรื่องอะไรดีพาไปแปลงของคุณพี่ชาญชัย
ไปดูการปลูกผักบุ้งของเขานะครับ
และยังเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเข้ามาศึกษาได้ด้วยนะ

หน้าแรงก็ต้องปลูกพืชใช้น้ำน้อย
ราคาตกต่ำก็ต้องหาพืชที่ปลูกง่ายมาปลูก

ปรับตัวเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับเกษตรกรนะคะ